ข่าวเย็นไทยรัฐยังคงเกาะติดสถานการณ์การรวมกลุ่มเพื่อชุมนุมนะคะ
ของกลุ่มคณะราษฎรที่แยกราชประสงค์นะคะเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกา
และหลังจากนั้นค่ะเขาจะมีการเคลื่อนพลทั้งหมดนะคะ
ไปที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อทำกิจกรรมบางอย่างเนี่ยนะคะ
เอาไปดูความคืบหน้าที่บริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันหน่อยนะคะ

ทีนี้อีกหนึ่งจุดที่ผู้สื่อข่าวของเราประจำอยู่คือถนนด้านหน้าเลยนะคะ

ติดตามบรรยากาศกันเลยนะคะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดบรรยากาศเข้ามาค่ะเชิญค่ะ บรรยากาศบริเวณด้านหน้าของสำนัก
เท้ามายังบริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงจุดนี้ณขณะนี้จุดที่ผมยืนรายงานอยู่คุณผู้ชมครับ
ยังคงมีเพียงสื่อมวลชนและประชาชนบางส่วนเท่านั้น
ที่มายืนรออยู่บริเวณจุดนี้ซึ่งนอกเหนือจากพื้นราบแล้ว
ซึ่งจำนวนนั้นค่อนข้างที่จะบางตานะครับแต่ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรวมตัวกัน
อยู่ที่บริเวณแยกราชประสงค์อยู่นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับ
บริเวณถนนทั้งสองฝั่งของถนนพระรามหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังแยกอังรีดูนัง
หรือว่าฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังแยกราชประสงค์นั้นณขณะนี้มีการมีการปิดการจราจรไปแล้วเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งนอกเหนือจากการปิดการจราจรแล้วคุณผู้ชมครับบริเวณทางเข้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสองฝั่งนั้น
ถูกรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาทั้งมีการนำเอารั้วรวดหนามลักษณะนี้นะฮะ
รวดหนามมาแขวนไว้อยู่บริเวณจุดนี้ซึ่งนอกเหนือจากรัวรวดหนามแล้วคุณผู้ชมครับ
ผมพาคุณผู้ชมมาดูใกล้ใกล้แบบนี้ครับยังมีการนำเอาโซ่รวมไปถึง
รวมไปถึงลวดสลิงแบบนี้ครับมารัดไว้กับบริเวณของ
หลังจากแผงของริมรั้วแล้ว
ยังมีรถดำซึ่งเป็นรถดำของเอกชนนั้น
มายกรถดำอยู่ไว้บริเวณจุดนี้เพื่อป้องกัน
ไม่ให้มีใครคว่างปลาสิ่งของเข้าไปด้านในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
นี่คือบริเวณทางเข้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูบริเวณทางออกกันบ้างนะครับ
ซึ่งทางออกนั้นมีการรักษาความปลอดภัย
บริเวณทางออกนั้นลักษณะคล้ายกับบริเวณทางเข้า
โดยทางตำรวจนั้นมีการนำเอารั้วรวดหนามมาแขวนไว้บริเวณจุดนี้เช่นเคยนะครับ
แต่ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูข้างในครับ
มีตำรวจควบคุมฝุงชนจำนวนหลายกองร้อยที่อยู่บริเวณด้านในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งณตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมเริ่มมีการวางกำลังอยู่บริเวณจุดนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งภายในคุณผู้ชมครับมีการเสริมกำลังตำรวจจาก
กกองร้อยเป็นสิบสี่กองร้อยหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คน
กระจายไปทั่วกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งนอกเหนือจากกำลังตำรวจแห่งชาติและซึ่งนอกเหนือจากกำลังตำรวจแล้วคุณผู้ชมครับภายในนั้นยังมีรถน้ำจำนวนประมาณ ห้าถึงหก คันที่จอดอยู่บริเวณด้านในของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินอกเหนือจากรถน้ำคุณผู้ชมครับวันนี้ทางตำรวจนั้นมีการนำเอารถเครื่องส่งสัญญาณความถี่สูง
โดยเครื่องดังกล่าวนั้นทำงานคล้ายกับลำโพงเครื่องขยายเสียงใช้เพื่อประกาศเปิดเพลงและอื่นๆรวมทั้งเป็นการส่งสัญญาณรบกวนกลุ่มผู้ชุมนุมโดยรถคันนี้นั้นสามารถปล่อยขึ้นเสียงได้ไกลถึงสามกิโลเมตร
สามารถกำหนดทิศทางเสียงให้เจาะจงไปยังเป้าหมายได้

ซึ่งคลื่นความถี่ดังกล่าวนั้นเป็นอันตรายต่อการได้ยินของมนุษย์ด้วยนะครับ
ซึ่งทีมข่าวนั้นก็ภายหลังจากมีการสำรวจแล้วคุณผู้ชมครับ
มีการนำเอารถคันนี้มาจอดไว้ประมาณสามคันบริเวณด้านในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
อีกสักครู่นึงจะมีการแถลงข่าวอยู่บริเวณด้านใน
ซึ่งเป็นลานเสาทงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยการแถลงข่าวของทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถึงเรื่องของมาตรการในการรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้
หากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไปครับ

ปกติแล้วการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
จะออกมาทำนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่วันนี้

มีทั้งรถฉีดน้ำแรงดันสูง
มีทั้งรถส่งสัญญาณความถี่สูง